ตอนนี้เขาบอกว่าคนติดตามข่าวการเมืองกันเยอะขึ้น

มีวัยรุ่นแล้วก็หลายคนเนี่ย

วันนี้เก้าโมงครึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของติดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ย

ซึ่งเขาก็บอกว่านายกก็ สีหน้าไม่ได้ยิ้มแย้มเท่าไหร่อะ

ก็บอกว่าวันนี้เขารายงานเลยในช่วงท้ายก่อนจบการประชุม

เมื่อก่อนนี้ก่อนเข้ารายการเราจะมีเพลงของนายกมาอะไรอย่างนี้

คนก็รู้เอ๊ะหรือนายกตอนนี้อารมณ์สุนทรีแต่งเพลงใหม่
ผิดฮะเป็นเพลงของอาจารย์อ้อมสุนิสาสุขบุญสั่ง

ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรานะครับ
ทุกท่านนะครับ เรากำลังทำภารกิจสำคัญให้กับประเทศชาติ อ๋อ
คือเอาง่ายเป็น video conference วันนี้คือนายกไป
เช่นเดียวกับนายกไม่เคยยอมแพ้
ทำงานเพื่อชาติและประชาชนนะ
รายงานข่าวบอกว่าการเปิดเพลงอย่ายอมแพ้ของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้
คาดว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นว่าเฮ้ยนายก
เพราะว่าถ้าสมมุติคุณธรรมนัฐออกปุ๊บเนี่ย
พลังประชารัฐเนี่ยก็เริ่มสั่นเหมือนกัน
ประชาธิปัตย์ตอนหาเสียงเขาก็ออกมาโจมตีรัฐบาลเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เยอะพอสมควร

หรือพูดถึงการผิดพลาดของโครงการต่าง

ประชาธิปัตย์เขาจะมีจะไปไหนหรือเปล่า

ของรัฐบาลจะไม่ไหวหรือเปล่า นะครับซึ่งนายกเขาก็บอกเลยว่า ครับ
ว่าต้องการแสดงความชัดเจนให้ตัวเองในการเดินหน้าทำงานต่อไป
แม้จะเกิดวิกฤตทางการเมืองโดยเฉพาะความขัดแย้งภายในภักดิ์พลังประชารัฐ
หลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะฮะสสพยาวอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ปล่อยคลิปครับเปิดใจหลังถูกขับออกจากพักพร้อมกับยี่สิบกว่าสอสอเนี่ย
คือคุณธรรมนัฐเขาจะสื่อสารผ่านโซเชียลหมดเลยสังเกตไหมฮะ
ใช่ตอนนี้ ไม่มีการแถลงข่าวไม่มีการสัมภาษณ์ เขาจะไม่มีใครได้ออกมาสัมพงสัมภาษณ์
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ